คุณผู้ชมคะหนึ่งในพระราชพาหนะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในการเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยี่ยนรัศดรในที่ต่าง
นั่นก็คือเรือพระที่นั่งนะคะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักแล้วก็ติดตามเรื่องของเรือพระที่นั่งกันค่ะ
เมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จนิวัตกลับสู่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยประทับเรือพระที่นั่ง
มาถึงประเทศไทยทั้งสองพระองค์พร้อมกัน
นั้นทั้งสองพระองค์เนี่ยประทับท่านสนพระทัยนะครับในเรื่องของกิจการ ฐานเรือ
สมัยก่อนก็คงเป็นที่รู้กันอยู่ว่า สาขาของการทางเรือเนี่ยเป็นอะไรที่ทันสมัยมากในยุคนั้น
การไปมาหาสู่ยังไม่มีเครื่องบินแบบสมัยนี้
ก็เป็นเสร็จดำเนินด้วยทางเรือเป็นส่วนใหญ่
เสด็จพระราชดำเนินไปในหลายพื้นที่
ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ประทับเรือพระที่นั่ง
ท่านเสด็จจากต่างประเทศกลับมาเนี่ย
เราไปรับพระองค์ท่านด้วยเรือสุราษฎร์
แล้วมาต่อขึ้นด้วยเรือศรีอยุธยา
และจอมพลปพิบูลสงครามรัฐมนตรีว่าการ

ถวายฉลองพระองค์ชุดจอมพลเรือ
นั่นคือท่านกลับมาฉลองพระองค์ในฐานะพระมหากษัตริย์ที่เป็นชุดฐานเรือ
จอมพลเรือเป็นครั้งแรก ช่วงก่อนเนี่ยตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไล่เรียงมาจริงๆตั้งก่อนหน้านั้นตั้งแต่ สองสี่เก้าสาม
ที่ท่านเสด็จมาแล้วเนี่ยท่านเสด็จพระดำเนินทางเรือเนี่ยยี่สิบกว่าครั้ง
ด้วยทั้งเรือแม่กลองก็ตามเนี่ยที่ไปฝึกนะครับ
เรือศรีอยุธยาก็ตามนะเสด็จดำเนินไป
หรือเรือจันทระซึ่งตอนหลังเราจัดเป็นเรือพระที่นั่งเลย
การเสด็จดำเนินรับพระราชกลตุกะต่างๆเนี่ย

เพียงแต่เรือพระที่นั่งในหลวงราชการที่เก้าเท่านั้น
ที่ได้สร้างความปีติแก่คนไทย
ยิ่งไปกว่านั้นพระราชดำริ
ที่ได้พระราชทานไว้อย่างสร้างประโยชน์มากมายแก่ประเทศชาติ

เรือต่อเก้าสิบเอ็ดที่ท่านพระราชทานแบบให้เนี่ย
ตอนช่วงที่มาต่อนะฮะท่านก็มาวางกระดูกงูเองอะไรเองทุกอย่าง
จากนั้นไม่พอเมื่อขณะที่เราทดลองเรือก็ไปทดลองที่
หน้าวางไกลกังวล พระองค์ท่านก็เสด็จพระดำเนินมา

ให้คำแนะนำกับเจ้าเจ้ากรมอู่

ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามาได้ถึงวันนี้
ส่วนหนึ่งนะครับต้องถือว่าได้พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ซึ่งเราต้องจดจำใส่เกล้าใส่กระหม่อมไว้เป็นแนวทาง

นึกไปถึงเมื่อไหร่ที่เกี่ยวข้องกับเรือปุ๊บเนี่ย
ไม่ว่าเรือลำไหนเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ย พระราชทานให้เราทุกลำ นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐประหารด้วยแนวทาง
ไม่มาตรฐานด้วยการมาเจิมเรือนะครับมา ปล่อยเรือ
ทั้งอย่างเนี่ยมีเกิดขึ้นกับพระองค์ท่านที่เกี่ยวข้องทั้งสิ้นครับ
เรือพระที่นั่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่สะท้อนพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ทรงอุทิศพระองค์เพื่อราษฎรมาตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราช
ติ